มีดารามาจีบไหมคะหลังจากผิดหวังแล้ว?
จริงมีแต่ไม่เยอะค่ะ
อยู่ช่องมากสีน้อยสีหรืออยู่ช่องรถติด
วุ้นเคยมีความรักที่วุ้นรู้สึกว่ากักกัก

ไม่กล้าอ้อนทำอะไรตามแบบเขาให้มาเราให้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงความน่ารักที่สุดในชีวิตของเราออกมา

ชื่อแก๊งนางฟ้าเนี่ย มัน มันมาจากไหน สื่อมวลชนให้

เพราะว่ามันไม่มีใครประหลาดเรียกตัวเองว่านางฟ้าหรอกป้า
ก็สื่อมวลชนให้แหละ มีใครมั่ง มีตอน
ตอนนี้ ก็มีเจนนี่มี เจน มีแอน มีพอลล่า นานา พอลล่าอ่า เจนนี่ครับ

ใช่แล้วก็เหมือนแบบจริงๆจริงๆอะคริสด้วย
คริสออกมาทำไมนี่เป็นประเด็นเลยนะเนี่ยประเด็นบันเทิงเลยเนี่ย
อยู่กับความเสียใจมาสองปี
คิดไหมครับว่าจะไม่มี ไม่เอาละ

คือถ้าตอนนั้นตอนนั้นวุ้นอายุสามสิบห้า วุ้นว่าชีวิตเราอีกยาวไกล
ไม่ได้ไปโฟกัสหรอกว่าวุ้นจะแต่งงานอีกหรือเปล่า
หรือว่ามีแฟนหรือเปล่าวุ้นอาจจะไม่มีหรือมีก็ได้

แต่ถามว่าวุ้นแบบจะแบบไม่มีอีกแล้วไม่สามารถมีความรักหรือให้ความรักกับใครแล้ว

ความรักคือคือมันสร้างใหม่ได้เสมอ
อันนี้มันอาจจะเป็นคำที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะ
แต่ลองคิดดีว่าทุกคนอาจจะแบบเคยรักคนคนนึงแล้วให้ความรักเขาไปร้อยเปอร์เซ็นต์ณเวลานั้นแล้ว
แต่ถ้ามันจบเวลาเริ่มเยียวยาทุกสิ่ง
เริ่มเยียวยาตัวเอง เริ่มเยียวยาทุกอย่างให้มันดีขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนั้นเนี่ย มันจะทำให้เรากลับมาแข็งแรง
พอเราแข็งแรงความรักของเราแน่นกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เราก็มีสิทธิ์ที่จะมอบความรักดีๆให้กับคนที่เหมาะสมได้ อ่า

วุ้นคิดนะวุ้นเคยคิดว่าอายุมากแล้วอะแต่งงานแล้ว

คือตอนนั้นน่ะอายุสามสิบห้า เคยแต่งงานแล้วเลิกแล้วแต่ยังไม่มีลูกครับ
วุ้นก็เคยคิดว่าคงไม่มีใครจีบหรอก
นั้นคิดอย่างนั้นจริง คุณนี่ดูถูกผู้ชายอย่างพี่มาก ไม่รู้คือคือคือคือตอนนั้น คิดแบบนั้น
เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าสังคมไทยเราก็ไม่รู้ว่ามองยังไง อะไรแบบนี้
แต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยวุ้นว่าโลกมันเปลี่ยนไป ใช่ใช่ใช่
มันทันสมัยขึ้นแล้ว ก็ความผิดหวังในเรื่องความรัก ใช่
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน เป็นปกติ เป็นปกติ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ผิดหวังมีทั้งหมดจะต้องผิดหวังตลอดชีวิต
มันเป็นไปไม่ได้ ไม่แฟร์ไม่แฟร์กับชีวิต ไม่แฟร์
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวเองแบบมีชีวิตที่กลับมาสวยงามเหมือนเดิมให้ได้ ครับ
กว่าจะตั้งไข่ได้ก็ใช้ระยะเวลานานไหม เป็นเป็นปีค่ะปีสองปี
ก็ไม่มีผู้ชายเข้ามาเลยไม่มีหนุ่มเข้ามาเลย
มีดารามาจีบไหมคะหลังจากผิดหวังแล้ว จริงๆมีแต่ไม่เยอะค่ะ
เหรอ เป็นพระเอกมา พูดให้ตื่น เต้นตื่นเต้นนะอยู่ช่องมากสีน้อยสีหรืออยู่ช่องรถติด ใช่
รถติด ไม่ไม่ วุ้นว่า วุ้นว่าเขา วุ้นว่าเขาไม่ใช่รถเนี่ย อ๋อเพราะคุณ เล่นละครที่นั่นล่าสุดนี่ เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไงอย่าอย่าอย่าเลยป้ายอย่าเลยป้ายค่ะ
ขอเลยก่อน เพราะว่าวุ้นเดี๋ยววุ้นวุ้นคิดก่อนว่าช่วงนั้นหลังหรือก่อน
แต่จริงวุ้นว่าช่วงหลังจากที่เลิกแล้วมันจะน้อยมากมันจะเข้ามาแบบวุ้นไม่อยากใช้คำว่าจีบ
เพราะว่าคือพอทำงานในวงการอะคนเขาก็แบบมันจะมีความเกรงใจ ใช่ใช่ใช่
เกรงใจทั้งเราทั้งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอาจจะแบบไม่ได้เข้ามาแบบซีเรียสอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าเออหยอดหยอดเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจุบันแฟนคบคุณนิกมา สาม ปีแล้ว นี่พูดแล้วก็เขินๆนะหน้าชมพูนะ เวลาคุยเรื่องแฟน สาม ปีแล้วเหรอคะ ใช่ใช่
เป็น สาม ปีที่ดีที่สุดในชีวิตไหมคะสำหรับความรักครั้งนี้?
ก็ดีนะดีเลยแต่ว่ามัน
มีคนบอกว่าเขาเป็นคนเป็นคนนิสัยดี เป็นคนจิตใจดี ใจดี
เรียบร้อย ใจเย็นเรียบร้อย อยู่แล้วสบายใจ

โดยที่วุ้นไม่ต้องปรับตัวอะไร มาก เหรอ

จริงสุดท้ายเราก็ต้องการแค่นี้
ต้องยอมรับว่าเราทำงานข้างนอก
หนักมากมาตลอดชีวิตและเรายังทำอยู่ เราไม่ใช่คนที่แบบ อยู่บ้านแล้วแบบพร้อมที่จะแบบเฮ้ยดูแลทุกอย่างคือวุ้นเป็นคนดูแลบ้าน อืม
เป็นคนทำอะไรของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบรอสามีแฟนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วสามารถไปทำอะไรได้
เรามีหน้าที่การงานต้องทำเขาต้อง เข้าใจงานของเรา ว่าเวลาเราไม่มีเวลาให้เขา เราออกไปทำงานจริงๆ ค่ะ อือ ๆๆอืม
เราต้องเดินทางเราไปเรื่องงานซึ่งคนนี้เข้าใจทุกอย่างมันก็จะมีมันทุกคนก็บอกว่าก็ปกตินี่ก็ไปทำงานคนก็ต้องเข้าใจ
แต่มันก็จะมีบางคนก็ไม่เข้าใจ นึกออกไหมมันก็จะมีคนไม่ เข้าใจว่าทำไมไม่ให้เวลาเขา นี่พูดเหมือนตัวเองเป็นผู้ชายเลยนะอาใช่ อาๆๆ อืม
แต่จริง ๆ แบบมันก็จะมีปัญหานี้มาบ้างที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนเนี้ยเข้าใจว่าเราทำงาน เราเลี้ยงตัวเองเราเลี้ยงดูครอบครัว ครับอืม
เรา เราเหมือนกับใช้เงินของเราด้วยตัวเองไม่ได้ขอเงินพ่อแม่มาตั้งแต่อายุยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มจากนี้แล้วอะ ครับ
หลังทุกอย่างอะมันกลายเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับเราแล้ว มันเป็นเสาหลัก เราก็ต้องขยัน เราก็ต้องตั้งใจทำงาน เราก็ต้องทำธุรกิจของเราให้มันดี เพราะฉะนั้นเวลาก็จะไปทางนี้เยอะอา ครับ อืม
แต่คนนี้เข้าใจแต่วุ้นแบ่งเวลาได้วุ้นเชื่อวุ้นแบ่งเวลาได้ เขามาจีบยังไงนิกมาจีบยังไงคะ อืมเป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ จริง ๆ รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่ใช่แบบคือประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่วุ้นเจอเขาครั้งแรก โอ้โหจำได้แม่น
นี่คุณเป็นความรักที่ดีนะ ถ้าจำอะไรได้แม่นอย่างเงี้ยนะ จะไม่ทะเลาะกัน ยังไงคะก็เจอกันแล้วก็แบบเหมือนแต่ว่าตอนตอนนั้นต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว ก็ไม่ได้อะไรเป็นน้องคนหนึ่งไม่ได้คิดอะไรด้วยตอนนั้นห้าห้าปี เด็กกว่าอืม ค่ะ อืม อืม อายุต่างจากเรากี่ปีนะคะนิก อ่าเป็นเป็นส่วนผสม ที่ลงตัวนะเออเด็ก กว่าแล้วไงเขาจีบ

เราคงไม่ได้แบบต้องมาส่งอะไรให้หวานหรือว่าต้องมาแบบหยอดอะไร

เป็นเขาดูไม่ใช่เป็นผู้ชายแบบกะล่อนกะล่อนหรือว่าอะไรที่แบบ

ไม่เป็นผู้ชายที่แบบว่าพูดอะไรแบบ
ให้ผู้หญิงรู้สึกแบบตื่นเต้นหรืออะไรเขาก็เป็น feel แบบเรียบง่าย

มินิมอลเรียบง่ายแต่ ว่าอยู่ยาว ครับ

เขาก็เขาไม่ได้จีบขนาดนั้น

ไม่ลุกขนาดนั้นคือก็ก็เจอกันตามงานแต่งนี่แหละครับ
เพราะว่าทุกครั้งเวลาไปงานแต่งงานเพื่อนก็จะเจอแค่แค่นี้
แล้วก็นั่งวิปัสนา นั่งสมาธิด้วยกันแบบไปทริปเดียวกัน
แต่ว่าก็เป็นเป็นแค่พี่น้องกัน ครับ
แล้วเราจำได้ว่าตอนนั้นเราแบบเหมือนเขาบ่นกับเราว่าแบบเอ้ย
คนข้างๆกลดังมากเลยนอนไม่ได้

แต่เราเอาเหมือนแบบเอียปลักให้เขาที่อุดหูให้เขา
บอกเออไปแล้วกันแบบนอนไม่ได้

เป็นความรักจากตัวเอียปลั๊กด้วยนะ เหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันว่าเริ่มตอนไหนแต่ว่าเขาก็บอกว่า
ตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าใจดีเราใจดีเป็นห่วงเนี่ย
ที่เขาไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเราตอนนั้น
รู้ตัวอีกทีก็รักเขาไปแล้ว
ก็รู้ตัวอีกทีก็เป็นปีเลยค่ะ

วางแผนกันไกลมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับความรักครั้งนี้ ใน
ในวันที่วุ้นคบเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ

วุ้นไม่รู้ว่ามันจะมีในเรื่องของการแต่งงาน

แต่วุ้นรู้สึกว่าคนคนนี้อยู่เคียงข้างวุ้นแล้ว
มีความสุข แล้วมันสามารถแบบ
ทั้งชีวิตส่วนตัว

ในการขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้มันเติบโตขึ้น
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่เป็นกำลังใจให้วุ้นทุกวัน

แต่ว่าวุ้นก็ให้ความสำคัญเขาเบอร์ใหญ่

แต่ว่าวุ้นเต็มที่ วุ้นเต็มที่กับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกไม่
ขาด เพราะว่าการที่เรามาเจอตรงนี้การที่เราอยู่ในวงการอะคนที่อยู่นอกวงการอะเขาก็ไม่รู้ว่าวันๆเราไปเจออะไรบ้าง
อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะช่องว่างตรงนี้เราต้องเติมให้
ให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักอย่างเต็มที่จริง ค่ะ กลัวการแต่งงานไหม ๆไม่กลัวแต่งได้

มันเป็นเรื่องแบบ
สำหรับวุ้นมันเป็นเรื่องของนอกกาย ค่ะ

มีโมเมนต์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากมีร่วมกันอยู่แล้ว

แต่ว่าจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น อา ๆ ๆ

ความรักเรายังไปได้เท่าเดิม
แล้วก็ยังสามารถเติบโตขึ้นได้อีก

งานแต่งก็ไม่ใช่ปลายทางของความรักตลอด

ใช่ เพราะว่า รูปแบบความรักหรอ
และการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือน กัน เออ เออใช่
บางคนแต่งแล้วดีแล้วแฮปปี้ก็มีอยู่แล้ว
บางคนแต่งแล้วอาจจะมีปัญหาบางอย่างก็มี
วุ้นก็อยู่ในจุดที่
เจอปัญหาแบบนี้จากคนรอบข้าง เยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตีหรอกว่า

แต่เราคิดว่าโลกนี้มันหลายรูปแบบเหลือเกิน

ถูกต้องสำหรับเรา ถูกต้องสำหรับคนใกล้ตัวเรา

วันนี้พรุ่งนี้อีกเดือนนึงอีกหนึ่งปี

ใช่ แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคุยเรื่องนี้กันไว้

วุ้นว่าเขาก็พูด เขา เหรอเขาพูดว่าอะไร

ถามว่าแบบเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่หรืออะไร
ไม่มีสิ่งดีที่ดีของเขาคือ
เขาทำให้เรามั่นใจว่าเขาจริงจังกับเรา
ไม่ได้ว่าคบเรา เพื่อที่จะ แบบได้อะไรแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยเออ เข้าใจ ค่ะค่ะ
เขาก็คือมั่นใจนะเวลานี้
ที่เขามั่นใจว่าเขาเต็มที่จริงใจกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ในอนาคตก็มีภาพเราอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าถามว่าเรื่องเราจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่

ถามถึงที่มาตำนานแก๊งนางฟ้าหน่อยครับ

เมื่อก่อนเนี้ยเราเราเป็นดาราหมดเลยที่มาคบกัน ค่ะ

พอมารวมตัวกันเราสนิทกันเราคุยกันรู้เรื่อง
แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบยี่สิบปี เหรอ

สร้างภาพมา
แบบมันสร้างมันจะนานอะไรขนาดนี้
คือเราคบกันจริงแต่เราก็พัฒนาความสัมพันธ์แหละ

จริงมีตอนตอนนี้ก็มีเจนนี่ มีเจน มีแอน มีพอลล่า นานา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่แล้วก็เหมือนแบบจริงๆจริงๆอะคริสด้วย อ่า
คริสออกไปทำไมนี่เป็นประเด็นเลยนะเนี่ยประเด็นบันเทิงเลยเนี่ย

ไม่บอกคือวุ้นก็ยังคบอยู่ทุกคน

เออ ทุกคนปกติ
แต่ว่าจะแบบว่ามีแบบใครให้เวลาตรงไหนก็ไปตรงนั้น

เพราะว่ามันไม่มีใครประหลาดเรียกตัวเองว่านางฟ้าหรอกป้า

ใช่เห็นเป็นดาราวุ้นวุ้นวุ้นพูดเสมอว่าแบบ

คือสมัยก่อนเราก็แบบเนี่ยพูดแบบนี้คนก็ด่าเรา
ว่าเราแบบแกเนี่ยนะนางฟ้าอะไรอย่างนั้น
ซึ่งซึ่งเราเข้าใจหมด เราเข้าใจหมดแต่เราก็ใช้เพราะเรารู้สึกว่าอะ ไม่เป็นไร
ก็สื่อให้เราแล้วแล้วเขาก็ให้เกียรติเรา

ก็ใช้บ้างใช้ หากินบ้าง ค่ะ อ่า

ใช่มีทำรายการ แต่ก็ก็ประมาณเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ ทำ สิบ
เล่าประสบการณ์ลี้ลับสำหรับชีวิตวุ้นเส้นที่น่ากลัวมากที่สุด
เห็นบอกว่าเจอตอนเด็ก เล่าให้ฟังหน่อยค่ะตอนตอนตอนเด็กตอนเด็ก
จริงๆเรื่องนี้คือเกิดนานมากแล้วเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยวุ้นอยู่ประจำ
แล้ววุ้นอยู่โรงเรียนหญิงล้วนก็คือต้องแบบไปนอนโรงเรียนใช่ไหม
แล้วโรงเรียนตอนนั้นเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งเก่า
ก็คือเป็นฝั่งที่ในห้องนอนทั้งหมดเนี้ยสมมตินะห้องนอนหมดนี่เลยใหญ่ขนาดเนี้ย
มีเตียงประมาณร้อยเตียงเด็กก็นอนติดติดติดติดกัน อะไร อย่างนั้นอะ บรรยากาศเนาะ
แล้วเราก็ต้องแบบตื่นมาพร้อมกันทุกวันนอนก็ใกล้กันทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วแต่ว่า พอตอนที่เราปวดฉี่เราไม่ปวดพร้อมกัน ใช่

ลุกออกมาแล้วก็จะเดินเข้า ห้องน้ำ ลุกออกมา
แล้วเดิน นึกออก ไหมสมมุติว่าทั้งห้องเป็นเตียงใช่ไหมท่ามกลางความ มืดใช่ไหม
แล้วเตียงเราตรงนี้เป็นประตูทางออก
แล้วเตียงเราจะอยู่เตียงเกือบสุด
แล้วต้องเดินผ่านไปอีก แบบสามสิบเตียงอะ ยาวๆ โอ้โ ฮ

อยู่เกือบในสุดแล้วก็ต้อง เดินผ่านไปผ่านมา ครับ
แล้วแล้วพอก่อนออกประตูก็ต้องผ่านตู้เสื้อผ้าของนักเรียนอีกเป็นแบบสิบสิบตู้
ก่อนจะถึงห้องน้ำก็คือทางไกลเหลือเกินระหว่างผู้คนกับฉัน
ฉันก็ต้องไป ก็เข้าไป
พอเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแบบหลับตาตลอด
เพราะเป็นคนที่แบบกลัวอะไร ตลอดกลัวมาก
เป็นคนที่แบบกลัวเรื่องมีเท้ามีมือมีอะไรโผล่มาตลอด

ร่องแล้วเวลาเราสมัยก่อนมันก็ไม่ใช่เป็นนั่งไงมันก็เป็นนั่งยองใช่ไหม
แล้วเราก็ต้องนั่งแบบเวลาฉี่เราก็ต้องนั่งแบบหลับตาตลอดเพราะว่า
เพราะว่าข้างล่างก็คือโล่งไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ยกสูงมากคือ คือสูงกว่าปกติทั่วไป
นั่งนั่งเสร็จก็ไม่มีอะไรรอดออกมาก็เริ่มแบบ

เราอะก็แวะตู้

ตู้เสื้อผ้าเราเหมือนแบบแวะแบบเก็บของหรือว่าอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้ยินเสียงเสียงแบบเคาะตู้

ก็เดินเดินไม่หลับอีกวะทำไมไม่เดินกลับไปนอน เออ ๆ ๆ ๆ ๆ

คิดว่าเป็นผีใช่ไหม เอายังไม่จบขออภัย แล้ว เราเดินปวด
รอบตีสี่ตีห้าเลย ก็เดิน
กลับมาอีกทีตามเส้นทางเดิม ก็มันมีกระจก ก็เห็นคนเดินผ่าน โอ้นึกว่าจบแค่เสียง
ก่อนหน้าประตูห้องน้ำเห็นคนเดินผ่าน เป็นคนใช่ไหม วุ้นว่าวุ้นว่าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คนหรือเงาอะไรก็คือ
สิ่งอะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์
ตกเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเด็กหรือรูปร่างหน้าตายังไง เห็นขนาดนั้น วุ้นว่า วุ้นว่าวุ้นจำไม่ได้นะเพราะมันคือแบบสามสิบกว่าปี
แล้วอะคุณว่าน่าจะเป็นแบบ ผู้หญิงมัดผมอะไรอย่างเงี้ย เหรอ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับเราปะ ไม่
ก็มันมีกระจก
เป็นแบบแม่บ้านหรือว่า อะไรที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะตอนนั้นมีแต่เด็กไม่มีไม่มีคนโต

ก็คือแบบคิดว่าตอนนั้นต้องคิดว่าไม่ใช่ไว้ ก่อน แต่ว่าพอกลับมาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงกับ ขนลุกแบบ คืออยู่ประจำปีเดียว อ๋อ อา ๆ ๆ ๆ เหรอ ครับ
ของความเชื่อเรื่องพระแม่ลักษมีมันเริ่มต้นยังไง?
ที่โรงเรียนคือสวดมนต์ปกติ เป็นชาวพุทธสวดมนต์แค่นั้น
รู้จักแต่เข้าวัดพระสายเทพหรืออะไรยังไม่รู้จัก
วันหนึ่งคุณแม่เหมือนพาไปไหว้พระที่เป็นสายเทพ
มีแบบพระพิคเนต พระแม่พระพระนารายณ์อะไรเยอะๆที่เป็นเป็นเหมือนสำนัก
ไปไหว้แบบให้พรอะไรอย่างนี้ค่ะตอนนั้นยังไม่เข้าวงการ
ตอนนั้นประมาณแบบอยู่เริ่มอยู่มปลาย อืม
แล้วก็เหมือนคนที่นั่นเขาก็จะมีเหมือนพ่อปู่ที่ที่อยู่ที่สำนัก
ค่ะ อ๋อเห รอ เขาก็จะดูดวงได้เขาบอกว่าเนี่ยเราอะต้องบูชาพระแม่ลักษมีนะ
แล้วเราอะจะเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวจนอีกทีนึงก็คือไปไหว้อีกรอบนึง อืม
ก็เหมือนกับพระแม่ก็คงเข้า มาที่ร่างอะไรอย่างเงี้ย อ่า
เทลวุ้นจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเด็กมากอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าให้เอามาบูชานะแล้วก็จะดีกับตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบเหมือนเขาก็ บอกว่าเราอะจะต้องแบบมีงานที่แบบ มีชื่อเสียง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

ว่าจะบูชายังไงจนช่วงมหาลัยอะค่ะก็เริ่มแบบคนทักอีก
แล้วก็เริ่มเข้าวงการมาเป็นวีเจละ พอ อ่า
พอเป็นวีเจคนเริ่มรู้จักคนก็จะเข้ามาบอกนู่นบอกนี่เนาะ อ่า

ก็รู้สึกว่าต้องใช่แน่เราต้องดูแลเขาแล้วแหละ
นี่ให้ทุกคนไปกราบสักการะได้ใช่ไหมสร้างสร้างเพื่อไปให้ทุกคนกราบสักการะใช่ไหม
แต่ว่าตอนแรกที่คิดไว้ก็คือสร้างไว้ใครที่ศรัทธาก็มาไหว้ได้

ก็หลังจากที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจมานะ
เพราะว่าวุ้นเป็นคนแบบพอสร้างวุ้นไม่ได้ต้องการโปรโมทเพราะวุ้นไม่ได้อะไรหลังจากนี้
นึกออกไหมแบบคือต่อให้คนมาไหว้เยอะเราก็ดีพระแม่คนมาไหว้เยอะก็ดีกับพระแม่
แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเยอะเบอร์นี้ จนมีคนมาทำคอนเทนต์นู่น นี่หรืออะไร ไป ครับอ่า อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้วุ้นก็ว่าอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนแหละ
ว่าถ้าเกิดเขาทำคอนเทนต์ไปแล้วเขาสร้างรายได้ทำอาชีพดีๆให้กับตัวเองเขาไม่ได้ ทำอะไรผิด เราก็ได้ ทำบุญไป
มันก็ดีมันก็ดีในการช่วยคนหรือว่าถ้าเกิดเขามาขอพระแม่
บางคนมาขอเช้าได้เย็นอย่างนี้อันนี้คือมีคนเล่านะวุ้นก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะ
มีคนขอเช้าได้เย็นเนี่ยแล้วเขาชีวิตดีขึ้นมันก็ดี
มันก็กลายว่ามีแต่เรื่องดีๆเราเราก็เลยรู้สึกว่าสร้างพระแม่มาเนี่ย
เราไม่ได้เดือดร้อนอะไร แล้วเราได้ช่วยคนด้วย มันก็คือแบบ win-win. อ๋อ
คนละเรื่องกันเลยค่ะ มันคนละเรื่องกับการที่เรา ยี่สิบ ปีอยู่ในวงการเป็นนักแสดง
รับเงินไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องกลับมาคิด
คือทำงานรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง เสร็จแล้วจบเก็บเงินเก็บเงินไปเรื่อยๆ อืม
อันนั้นคือชีวิตวุ้นยี่สิบปี แต่ว่าเป้าหมายวุ้นไม่ได้สามารถที่จะอยู่ในวงการตลอดชีวิตอยู่แล้ว ครับ
ว่า ทุกอย่างมันวุ้นเชื่อในเรื่องของความเปลี่ยนแปลง plan เอาไว้แล้ว
เราของเก่าไปของใหม่มามัน ปกติ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถึงวันหนึ่งที่วุ้นดี ขึ้นลูกเก่าขึ้นลูกใหม่เรื่องปกติ สัจธรรม
ในด้านของวงการบันเทิงยังดีอยู่ วุ้นยังต้องหาตอนตอนนี้แหละ หาความมั่นคงตอนนี้แหละค่ะ หาความมั่นคง มากกว่า
ระหว่างที่เรายังดีอยู่ ไม่ใช่ว่าพอทุกอย่างไม่เหลือแล้วเพิ่งมาหา ใช่ อืม
พอเราดีอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าสมมติธุรกิจเราไม่ work เราก็ยังมีตรงนี้นะ ใช่ใช่
เป็นจุดมั่นคงของเราอยู่ตอนนี้ แต่พอสุดท้ายตัดสินใจทำอะ มันผ่านมาได้ถึงเจ็ดปีคือแบบ ดีใจมาก
เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมาถึงจุดนี้ เราคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จ
คำดูถูกหรือคำชมพาเราไปไกลได้มากกว่ากันครับสำหรับวุ้นเส้น
จริงๆสำหรับวุ้นคำชม เพราะว่าจริงๆคำดูถูกอะมันเหมือนกับแบบมันมีอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ว่าพอความที่เราอยู่ในวงการเนี่ยคนมันไม่กล้ามาดูถูกต่อหน้าเรา
เพราะฉะนั้นการดูถูกที่มันอยู่เบื้องหลังปูนไม่นับ

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมาอยู่ต่อหน้าเราแล้วแบบพูดให้เราอันนั้นอะ
มันอาจจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันต้องสู้หรือฉันต้องท้อ

แต่วุ้นเป็นคนบริโภคความชม ชมได้ค่ะชมยิ่งชมยิ่งดี
ถ้ายิ่งพูดไม่ดีวุ้นจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือเราไม่ดีจริง

บางคนก็คิดว่าต้องดูถูกฉันเยอะๆฉันถึงจะ ไฟให้มันดีอา ใช่ๆๆๆๆ
แต่สำหรับวุ้นชอบฟังแต่เรื่องดีๆอะ อ่า
โปรดติดตามตอนต่อไป